ส่วนเรื่องนี้เตือนพ่อค้าแม่ค้าที่อุดรธานีคุณผู้ชมค่ะ
ค้าขายระวังนะคะตอนนี้ที่อุดรธานีมีรายงานบอกว่ามีแก๊งนะคะ
แบงค์พันธุ์ปลอมระบาดคุณผู้ชม
แล้วพุ่งเป้าไปที่ร้านโชว์หวยร้านขายของชำ
เพราะฉะนั้นเตือนกันเลยค่ะใครที่ขายของแบบนี้ระวังจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มาแบบนี้คือแบงค์ใหญ่ก็เอาตังค์ทอนเยอะใช่ไหมคะคนร้ายเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีมากันสองคน คนหนึ่งจะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วรออยู่ข้างหน้า เป็นยามาฮ่าฟีโน่สีฟ้าจอดอยู่หน้าร้าน
คนซ้อนท้ายลงมามาซื้อของค่ะอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลย
มาซื้อมาซื้อของโดยเอาแบงค์ปลอมฉบับละพันบาท
มาซื้อเขาก็ใช้เวลาก่อเหตุประมาณนาทีหนึ่งเท่านั้นเอง
คือครั้งนี้ซื้อชาสำเร็จรูปไปสามขวดบุหรี่หนึ่งซองก็ร้อยบาท ให้แบงค์พันมานะคะ
ตอนนั้นเขาบอกเขากำลังยุ่งอยู่กำลังหั่นหมูก็เลยไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตว่าแบงค์พันธุ์ของจริงหรือของปลอม
นะคะพอคนร้ายได้สินค้าไปแล้วได้เงินทอนไปแล้วเก้าร้อย
ร้อยบาทให้แบงค์พันมาก็ทอนไปเก้าร้อย หลังจากนั้นพอได้แล้วเนี่ยก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ออกไปทันที
กว่าเธอจะรู้ว่าเป็นแบงค์พันธุ์ปลอมเนี่ยคนร้ายก็ไปไกลแล้ว
ก็เลยเนี่ยต้องมาเช็คกล้องวงจรปิดแล้วก็แจ้งความค่ะ
ป้าเล็กเนี่ยบอกว่าอยากให้สงสารแม่ค้าร้านชำกันหน่อยตอนนี้ของก็ขายไม่ค่อยดี
วันไม่ค่อยมีกำไรเลยยังจะมาโกงกันแบบนี้อีก
แบงค์ใหญ่นะคะแบงค์พันธุ์แล้วใช้เวลาก่อเหตุหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นเองค่ะ
เนี่ยค่ะ ขายมากว่า สามสิบ ปีก่อนหน้านี้เคยเจอมาครั้งหนึ่งแล้วก็เนี่ยเจออีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมก็ต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ นะคะแบงค์ปลอมตอนนี้โดยเฉพาะที่อุดรธานีร้านขายของชำค่ะ ฮะ